ต้นหอมสกุลตลาแล้วก็สันประชากรเพิ่งจะเปิดตัวคบหาดูใจ

ชวนสงสัยตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ

ที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้แต่จะรอดูว่าจะสำนึกเมื่อไหร่
แล้วตามมาด้วยทุกบทเรียนที่เข้ามาในชีวิต
ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
แต่ไม่ว่าจะยังไงชีวิตก็ยังคงสวยงาม
ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตีความฟันทงไปแล้วว่า
มีปัญหาเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะคะ
ในขณะที่ดีเจต้นหอมกลับยังลงภาพหวาน

กำลังจะมีปัญหาไว้ดังนี้

ทำงานอยู่แล้วงานวันนี้เครียดมาก

ขอบคุณที่เป็นห่วงช่วงนี้ปัญหาหลายเรื่องมาก

ไว้ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือจากใคร

ก็ได้ต่อสายไปยังผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่

ในขณะที่ผู้จัดการของต้นหอมบอกว่า
ปัญหายังมีปัญหากันอยู่แต่ยังไม่ได้เคลียร์กัน
และตอนนี้ดีเจสาวไม่พร้อมที่จะตอบอะไรทั้งนั้น
เพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นใหญ่โตค่ะ

แต่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดนะ
เพิ่งจะออกรายการพร้อมกันในวันนี้แบบหวานมาก

หลายคนกำลังแบบโอ๊ยฟินนะอิจฉาอยู่เลย

เออเออเกิดอะไรขึ้น